หนึ่งข่าวอันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้นะคะ

อยู่กับนักแสดงสาวหมิวสิริลพัฒน์
ครั้งที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขากับหมิวเนี่ยเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน
และล่าสุดมีคนตาดีแอบเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ซึ่งหนุ่มเป้เองก็ยังยืนยันคำตอบเดิมไม่เชื่อไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เกิดดราม่ารักสามเศร้าระหว่างนักร้องหนุ่มเป้วงไม้
หรือเป้บดินกับแฟนสาวและนักแสดงสาวมิวสริลพัฒน์
ซึ่งที่ผ่านมาเป้ก็ได้เคลียร์เรื่องนี้จบไปแล้ว
ว่าตนกับหมิวไม่ได้มีอะไรในกอไผ่
ล่าสุดแม้จะเห็นนักร้องหนุ่มไปไหนมาไหนกับนักแสดงสาวอยู่บ่อยครั้ง
แต่เจ้าตัวก็ขอยืนยันสถานะกับฝ่ายหญิงว่ายังคงเป็นเพียงเพื่อนกัน
และไม่คิดพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้
โดยขอโฟกัสแต่เรื่องงานและเก็บประเด็นความรักไว้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ขอเราเป็นเพื่อนเขาไม่ได้มีอะไรจริงไม่ได้มีอะไรจริง.
คงมีความสุขอยู่ตรงนี้อยู่อะไรอย่างนี้ต่างคนต่างทำงานไป
สิ่งที่ผมพูดออกไปทุกอย่างบางทีบางครั้งที่ผมไม่ค่อยอยากจะตอบ
ค่อยอยากจะพูดเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่มันออกจากปากผมไป
ผมเป็นฝ่ายผู้ชายผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดผมพูดอะไรออกไปปุ๊บมันเกิดผิดพลาด
คำพูดมันดันผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้มันจะไปโดนฝั่งผู้หญิงซะเยอะ
ให้ดีที่สุดก็คือผมอยากให้ต่างคนต่างทำงาน
แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ดีกว่าครับ
ความรักนี่โบ๋มานานแล้วครับตั้งแต่ตอนที่มีข่าวตอนนั้น
รู้สึกว่าอู้เข็ดขยาดกับความรักไปเลย
จากนี้ไปเรื่องของความรักกับเรื่องส่วนตัวอะไรทั้งหลายอย่างนี้
เราจะพยายามเก็บมันไว้ไม่ออกไปอยู่ในโซเชียลไม่ออกไปอยู่ในนี้
ต่อไปแล้วคือผมจะพยายามเก็บทุกอย่างไว้เป็นอยู่กับตัวผมเองดีกว่า